ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศก็ได้ต่าง
ร่วมกันจัดพิธีตามศาสนา
เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี

สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏ
เนื่องในโอกาสมหามงคล

คณะกรรมการประสานงานคริสตจักรโปรแตสแตน
แห่งประเทศไทยได้ร่วมจัดพิธี

โดยมีพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกอบ

มีคริสตศาสนิกชนเข้าร่วมพิธีอย่างเนื่องแน่น

และทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ
พระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจจำนวนมาก
เพื่อมอบให้แก่ประสบกรณิกรชาวไทย

ขณะที่กำลังพลของกองพันธหารราบที่๑
กรมทหารราบที่ หนึ่ง มหาดเล็กรักษาพระองค์

แปรอักษรเป็นพระปรมาภิไธยย่อพปรเจ็ดสิบและทรงพระเจริญ
โดยใช้กำลังพลในการปฏิบัติทั้งสิ้น สี่ร้อย นาย